ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเราพูดกันอยู่บ่อยนะคะ
ว่าเวลาโทรไปสายด่วนฉุกเฉินกู้ภัยหนึ่งหกหก
มันต้องมีเรื่องจริงเพราะว่าโอ้โหเวลาเข้ามาช่วยคุณแล้วมันไม่ได้มีเรื่อง
อะไรที่มันด่วนจริงเนี่ยมันเสียโอกาสคนอื่น
มีคนนึงค่ะโทรไปบอกว่ามีคนสามคนติดอยู่ที่ซอกกำแพง

เจ้าหน้าที่เขามากันยี่สิบนาย

แล้วมาดูนะเดี๋ยวรอดูรอดูจังหวะนี้นะคะ เราเมาส์เนี่ย

แล้วเรื่องใหญ่นะสามคนติดกำแพง
ติดอยู่ที่ซอกกำแพงไหนชี้ให้ดูหน่อย

ที่บอกว่ามีคนเนี่ยแต่มาถึงบอกแมลงสาปอย่างนี้หรอ

กู้ภัยธรรมรสมีมณีรัฐยี่สิบนายเขามา
อุปกรณ์ตัดถ่างก็มา
ซอยโรงน้ำแข็งหมู่สามอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเนี่ย
แมลงสาบสามตัวแล้วมันก็ไปได้มันไม่ได้ติดด้วย
มันไม่ได้ติดซอกกำแพงมันก็ไปของมันได้
โอ้โหตอนแรกกู้ภัยมาเขาก็หาจริงไงว่าเออคนติดซอกกำแพงอยู่ตรงไหนพยายามจะหา
นายสุธาจันคืนอายุสามสิบเก้าเป็นชาวจังหวัดสุรินเป็นคนงานโรงน้ำแข็ง
เป็นคนโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้า แต่สภาพของนายสุธาคนโทรแจ้งอะกู้ภัยเขาบอกว่า ครับ
โอ้โห สภาพคือเมาอะ ชี้ไปแบบเมาอะแล้วก็ชี้ไปที่แมลงสาบสามตัว
กู้ภัยทุกคนได้แต่อึ้งแล้วก็ทำหน้างงกับสิ่งที่นายสุธาชี้ไปอะ
เขาขึ้นไว้สามคนพี่ ขึ้นไปสามคน ใช่ครับ เราเห็น

เป็นมังสาบอะไม่มีใครขึ้นไปเลย นี่ผมเรื่องจริงนะเนี่ย
ติดอยู่สามคนนี้ ติดอยู่ครับ สามคน ติดอยู่สามคนนี้ติดอยู่ป่ะ ไหนไปชี้อะ ลุกลุกไปชี้ให้ติดไหน หนึ่ง หนึ่งสองสาม อะ อ๋อแมงสาบ
ในซอกของบ้านนะครับเป็นที่แคบ
กี่คน สามคนครับรับแจ้งมา
ใช่ครับ แล้วเราเรานี่มากันเยอะไหมครับกู้ภัยอะ มากันประมาณ

ถ้าโทรแจ้งเหตุแบบบ้า
มันไม่ใช่ไงกู้ภัยเขาเอาไว้ช่วยเหตุด่วนเหตุร้ายจริง
นี่เขามากันเป็นสิบกิโลนะเดินทางมานะ

แต่คุณต้องมีเหตุจำเป็นเหตุด่วนต้องการความช่วยเหลือจริง

ดำเนินคดีมาหลายรายแล้วนะฮะ ครับ จริง